เรื่องนี้เป็นจริงแล้วเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน
พฤษภาคมแล้วคนไปหาผลต้นผ่าด้ามกิน
เพราะบอกบำรุงสุขภาพและขนาดไวอากร่ายังเรียกพี่เลย
ออกฤทธิ์เตะปี๊บไม่ดังอย่างเดียวกระเด็นไปเป็นกิโล

ใช่เดี๋ยวเขาว่าผมอวดอ้างสรรพคุณ
ตามที่ชาวบ้านเขาบอกกันมานะคุณจำกันได้ไหม
ช่วงเมษายนปีที่ผ่านมาขออภัยปีนี้แหละ
สุโขทัยเขาเจอต้นผ่าด้ามกันแล้วก็มันออกผลมา
ทีนี้พอโรงเรียนแห่งหนึ่งของที่สุโขทัยเขาบอกว่า
กินเข้าไปแล้วผมพิสูจน์ละสองชั่วโมง
ผมเห็นแม่บ้านผมสวยทุกวินาทีเลย

และทีนี้ทีมข่าวของเรา
ก็เสนอข่าวอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
ไม่ว่าจะช่วงเดือนพฤษภาคมก็มีคน
แห่ซื้อเมล็ดพันธุ์เพื่อจะไปปลูกต้นผ่าด้าม
แต่ทีนี้คุณที่พิศนุโลกพบต้นผ่าด้ามต้นใหญ่ต้นนี้
กำลังออกลูกออกผลอยู่
ชาวบ้านเนี่ยตามเข้าไปอยากจะเก็บอยากจะเอามากินนะครับ
ชาวบ้านที่บ้านไร่ตำบลดอนทองอำเภอเมือง
พิสุนโลกแจ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตอนนี้ต้นผ่าด้ามขนาดใหญ่มีลูกมีผลออกมา
ชาวบ้านเตรียมจะเก็บลูกเก็บผลเก็บใบไปรับประทานแล้ว
เชื่อว่ามีสรรพคุณในการลดน้ำตาลสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน
และเสริมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชาย
ช่วงที่เป็นข่าวดังมีคนมาขอซื้อยกต้น
อย่างที่บอกไปเมษาพฤษภามีคนมาขอซื้อต้นนี้
เจ้าของไม่ยอมขายนะครับ
แต่ทีนี้ช่วงนี้ออกใบมาออกผลมาแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็สนใจทีมข่าวของเราก็เลยสนใจ
ก็ไปพบต้นผ่าด้ามต้นนี้จริง
เจ้าของก็คือนางประเทืองสินเสงอายุแปดสิบเอ็ดปี
ได้มาจากเพื่อนที่รู้จักกันนำมาปลูกเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว

ขนาดคนโอบนะขนาดใหญ่แล้ว

เมื่อก่อนเพื่อนบ้านจะมาเก็บตรงส่วนของหน่อ
เพื่อนำไปใส่ในร่องระหว่างโคนมีดกับด้าม
จะช่วยทำให้มีดติดแน่นกับด้ามมากขึ้น

ชาวบ้านเขาเรียกว่าต้นกาวด้วยนะครับ
และกระทั่งมีข่าวดังออกไป
ผลและใบของต้นผ่าด้าม
มีสรรพคุณลดน้ำตาลในเลือด

เพื่อนบ้านและคนทั่วไปที่รู้ว่า
ตัวคุณประเทืองมีต้นนี้อยู่หน้าบ้าน
ก็จะแวะเวียนมาไปเรื่อยเมื่อไหร่ผลออก

ก็อยากได้ก็ให้มาขอ
เรื่องนี้แบ่งปันกันได้แต่ไม่ขายทั้งต้นจ้า

ก่อนที่เขาเอาไปทำอะไรครับ
ก็เขาเอาเบี้ยมาให้เขามาปลูกเขาไว้เขา
ข้าวดำมิดต้มเป็นยา

ใครไปก็เก็บใครมาก็เก็บ

ไปต้มกัน ต้มกินกัน อืม
พวกสามล้อแดงอะไรตามในเมืองก็ยังมากัน

มาเอามาถึงก็เก็บใส่ถุงใส่ถุงไม่ฟังเสียงแล้ว

บางคนเขาก็เอารถยนต์มากันแล้วก็

กินเม็ดข้างในมัน ต้มไป แบบต้มร้อน

นี่เขาบอกว่าผลมณผลกลมรี
พอสุกแล้วเป็นสีเหลืองเนื้อในกินได้รสชาติเหมือนฝรั่ง
หวานน้อยแต่บำรุงร่างกาย

ถ้ากินแล้วจะเห็นแม่บ้านสวยทุกวินาที
เหมือนที่พอเขาบอกมาหรือเปล่านะฮะ
แต่จริงเขาบอกว่าเป็นยาสมุนไพรนะครับ
แก่นปรุงเป็นยารักษาโรคเบาหวานได้นะครับ
ส่วนเอาแก่นมาผ่าด้ามผสมกับแก่นมะพอก
นำมาต้มรวมกันให้หญิงอยู่ไฟใช้อาบแล้วก็สระผมได้อีกด้วยนะครับ

ค่ะก็ช่วยเรื่องลดเบาหวานคุมน้ำตาลดีจัง

คุณพ่อก็จะดูคุณแม่สวย